คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดตราด
มันเกิดคำถามว่าเกินไปไหม
ผู้ชายวัยสี่สิบเก้าปีนะคะขี่รถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมันในปั๊ม
ทะเลาะกับเด็กปั๊มหรือพนักงานปั๊มน้ำมันนะคะ
เด็กปั๊มเป็นผู้หญิงเด็กปั๊มอายุเพิ่งสิบเก้า
ตบหน้าเขาแล้วไปชกเขาด้วยนะคะนี่ค่ะ
คือนี่เขาไปทะเลาะเขาอ้างว่าเขาไปเติมน้ำมัน
แล้วพนักงานปั๊มบอกว่าไอ้ช่องตรงนี้น้ำมันมันหมดให้ไปช่องอื่น
แล้วพี่เขาไม่ได้ยินพี่เขาถามอะไรนะ
แล้วเขาอ้างว่าพนักงานปั๊มหันมาด่าเขาหยาบคาย
แต่มันถึงขั้นต้องไปตบหน้าไปชกพนักงานปั๊มที่เป็นผู้หญิงเลยเหรอคะ
เหตุการณ์บ่ายโมงเมื่อวานปั๊มน้ำมันสาขาท่าพริก
ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ
ตอนตำรวจไปถึงยังเถียงกันอยู่เลยค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้องเสื้อสีเขียวคือพนักงานปั๊มนะคะ

ร้องไห้แล้วหน้าเนี่ยแดงเลย

คู่กรณีคือนายสุวัสดิ์อายุ
คือเหมือนกับว่าเขาอ้างว่าก็พยายามจะไกลเกลี่ยแล้วแหละ

แต่พนักงานปั๊มไม่ยอมไกล่เกลี่ยไม่ยอมเจรจาไม่ยอมคุย
ก็เลยต้องเรียกตำรวจมาสุดท้ายตำรวจบอกว่างั้นเอาอย่างนี้
ทั้งสองฝ่ายเลยไปโรงพักกันก่อน
ไปโรงพักที่สพเมืองตราดก่อนนะคะ
คือทีนี้ในปั๊มก็มีรถจักรยานยนต์
นายสุวัสดิ์บอกว่าก็ผมมาเติมน้ำมัน
ต่อคิวอยู่เนี่ยรถคันนี้ค่ะ
ตัวพนักงานปั๊มผู้หญิงกำลังให้บริการรถคันข้างหน้า
หันมาบอกว่าเบนซินหมดไปช่องอื่น
นายสุวัสดิ์บอกผมได้ยินไม่ชัดรถมันเยอะเลยถามซ้ำแต่พนักงาน
ผู้ใหญ่บ้านก็มาช่วยไกลเกลี่ยนะคะผู้ใหญ่นบพร
ก็มีการโต้เถียงกันด้วยเดี๋ยวลองดูค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะตำรวจบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ทั้งคู่
ไกลเกลี่ยกันที่โรงพักก็แล้วกัน
แต่เรื่องมันก็ไม่จบง่ายอะค่ะ

ผู้ก่อเหตุคนนี้กลับไปที่ปั๊มอีกรอบหนึ่ง

เพื่อไปเอารถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้

เหมือนกับขับรถไปวนดูคุมเชิงอะไรหรือเปล่า
แล้วนายสุวัสดิ์ยังด่าพนักงานปั๊มต่อนะคะ
ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบค่ะพี่อุ๋ย
น้องพนักงานปั๊มที่เป็นผู้หญิงเขาก็กลัวนะคะ
คือเขาถูกทำร้ายเขาก็ไปโรงพยาบาลตราด
ตรวจร่างกายเอาหลักฐานไปแจ้งความ
พนักงานปั๊มที่อยู่ในปั๊มเดียวกัน
คนอื่นก็บอกว่าคือแบบนี้ไม่ได้หรอก
แจ้งความเถอะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะไม่รู้วันดีคืนดีนายสุวัสดิ์จะกลับมาอีกหรือเปล่า
จะมาด่าซ้ำอีกไหมจะเอาพวกมารุมทำร้ายไหม
แล้วที่ปั๊มนี้ค่ะพนักงานส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
โอ้โห คือถ้าเกิดคุณบอกว่าเขามาใช้วาจาไม่สุภาพ
ต่อว่าด่าทอคุณจริงคุณก็ไปบอกเจ้าของปั๊ม
ใช่ไม่ใช่ไปลงไม้ลงมือกันแบบนี้ค่ะ
แล้วเป็นผู้ชายแล้วไปทำร้ายผู้หญิงอย่างนี้